เป็นปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านผิดชีวิตก็ปวดหัวรุงรังไปหมดเลย
คือบ้านอยู่ติดกันบ้านหลังที่อยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วชอบเปิดเพลงเสียงดังดังเบสแบบตึ๊บเอากระจกสั่นหัวสั่นไปหมดอะ
พอไปแจ้งไปบอกก็มาด่าถึงหน้าบ้านแบบนี้เลยฮะ
มีกล้องมีอะไรถ่ายเอาไว้นะฮะคือคุณผู้ชมได้ฟังไปแล้วว่ามันดังขนาดไหนดังเขานอนไม่ได้อะครับ
แถมโดนมาตะโกนด่าอีกอะนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวบางกรวยนนท
บุรีครับเจ้าของบ้านที่ถูกขู่ถูกด่าถูกตะโกน
ก็เลยเอากล้องวงจรปิดมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คแล้วบอกว่า
มีเพื่อนบ้านที่ดีแจ้งความเกือบทุกวันตำรวจก็มาทุกวันแต่ทำอะไรไม่ได้
คือต้องนอนฟังแบบนี้เหรอนะฮะแจ้งความเปิดเพลงเสียงดัง
โรงพักบางกรวยเขาว่ากันว่าตำรวจรู้จักกันดีดีจังเลยเนอะ
อันนี้คนโพสต์เขาว่าไว้นะครับทีมข่าวก็เลยเดินทางลงไปที่บ้าน
เจ้าของบ้านก็พาไปดูเอาคุณคุณนักข่าวดูแล้วกันเนี่ย
บ้านเนี่ยติดกันแบบนี้นะมีแนวแค่กำแพงสังกษี
รั้วกั้นเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยเห็นไหมบ้านหลังเนี้ย
ที่มีสังกษีเนี่ยฮะกั้นเอาไว้นะครับก็อย่างที่เห็นนี่เลย
เจ้าของบ้านคนที่ร้องคือคุณสุรพงศ์อายุสามสิบสี่ปีก็บอกว่า
คือเดิมทีบ้านที่เสียงดังเคยเช่าบ้านผมอยู่
สมัยนั้นไม่ได้มีเรื่องอะไรกันแต่ล่าสุดเนี่ยแม่เนี่ยขายที่ให้เขา
นะฮะแล้วหลังจากที่เขามาอยู่ตรงนี้เขาก็มาเปิดเพลงเสียงดังเรื่อยมา
สองเดือนเนี่ยดังมากเลยตั้งวงดื่มสุราเปิดเพลงดังเกือบทุกวันครับ
ใช่ก็มันบางแค่นี้ เราไปคุยกันกับอีกฝ่ายหนึ่งคุณขจร
คุณขจรก็คือร้านขายรับซื้อของเก่าข้างที่เปิดเพลงนะฮะ
เขาก็บอกว่าที่ตรงนี้เนี่ยผมก็ซื้อมาจากแม่ของสุรพงศ์นั่นแหละ
ก็ขอบคุณนะที่ขายที่ให้ผมไอ้เรื่องที่ผมเปิดเพลงเสียงดังเพราะอะไร
ก็คือร้านที่เปิดมันเป็นร้านขายของเก่าด้วยร้านขายของชำด้วย
ก็มีคนมานั่งดื่มกินดื่มกินกับลูกน้องบ้างอะไรบ้างก็ตามภาษานะฮะนี่
อะฟังฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ
ก็ถึงว่าอยู่เนี่ย ก็อยากคุยอยู่ มีเรื่องอะไรก็ขอโทษขออภัยกันเออ
แต่เราก็สั่งลูกน้องเราไหมว่าเวลาไม่ให้เปิดเพลงดึกดื่นอย่างนี้
ที่ก็ไม่เกินสองทุ่มครึ่ง ประมาณนี้สามทุ่มก็เต็มที่
แต่ลูกค้าเบาผมก็ปิดแล้วผมก็กลัวผม
อืมตอนนี้ตอนไปสัมภาษณ์ก็ไม่ได้ไม่ได้เมาอะนะ
ตอนที่ไปว่าเขานี่เมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
มันก็ดังจริงแหละครับอะล่าสุดเมื่อเย็นนี้ทีมข่าวเราโทรไปถาม
คุณสุรพงศ์เจ้าของบ้านพี่วันนี้ดังหรือเปล่าเออวันนี้ไม่เปิดเออไม่ดังแล้ว
นะฮะเพราะว่าตำรวจเหมือนจะมาคุยมาเคลียร์กันแต่ว่าก็ไม่แน่ใจเพราะตอนนี้
ยังไม่มีคนกลางที่จะเอาสองคนนี้ไปคุยกันว่าจะญาติดีกันได้ไหมจะคุยกันได้ไหมหรืออย่างไร
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องเพื่อนบ้านที่มันเกิดปัญหาขึ้นก็ลองหาตรงกลางแล้วกันเนอะ
ว่าจะ อยู่ร่วมกันยังไงนะฮะ อืมค่ะ